ไปที่อุดรธานีครอบครัวตั้งศพน้องอุ๋งอิงน้องอายุ สิบหก ปีที่ถูกในแจ็คเนี่ยแทงคอเสียชีวิตนะครับ
คืนนี้จะสวดเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในช่วงบ่ายวันนี้ครับ
ครอบครัวของนางสาวอัญชนาบุญยียวนหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งอายุสิบหกปีนะครับ
นักเรียนชั้นม ห้า ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
และนิมนต์พระมาสวดอภิษฐรรมเป็นคืนที่สามซึ่งเป็นคืนสุดท้าย
โดยมีเพื่อนๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมไว้อาลัยด้วยนะครับ
นายคำสิงบุญยียวนพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
อยากจะให้ลูกสาวมาหาเหลือเกินทุกครั้งที่จุดทูปบอกหน้าโรง
พยายามบอกว่าอยากให้มาหาพ่อมาหาพ่อหน่อย
เพราะมีหลายอย่างที่อยากจะบอกลูก ซึ่งแม้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะยังไม่เคยมาหา
หรือมาเข้าฝันแต่พ่อเชื่อนะว่าวิญญาณลูกสาวยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆพ่อกับแม่นี่แหละ
เพราะเมื่อช่วงเช้าครับระหว่างจุดทูปอยู่หน้าโรงศพจู่เนี่ย
มีลมพัดมาแล้วทำไมก็ไม่รู้เอกใจครับ
หยิบซองสีน้ำตาลขนาดใหญ่ที่วางอยู่ข้างขันเงินขึ้นมาดู
แล้วก็เปิดซองก็เลยรู้ว่าข้างในมันมีเงินอยู่ สองหมื่นสี่พัน บาทครับคุณผู้ชม
เงินนี้มาจากไหนคือเงินนี้เนี่ยทางโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลเนี่ย
แล้วก็ลืมเปิดดูว่าเป็นซองอะไร
กำลังจะให้แม่บ้านเนี่ยเอาไปทิ้งซะด้วยซ้ำไป
คุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวจะเคลื่อนศพของน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปทำพิธีชาปนกิจที่วัดนะครับ
โดยจะนำเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างของน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปใส่ในโลงเผาไปพร้อมกับร่างของน้องด้วย
เพราะครอบครัวอยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนั้น
ไปเป็นนางฟ้าตัวน้อยที่แต่งตัวสวยอยู่บนสวรรค์
ส่วนสิ่งของต่างของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ครอบครัวจะไม่เก็บเอาไว้เลยนะฮะ

อันไหนเป็นประโยชน์จะไปมอบให้กับผู้ยากไร้
ถือเป็นการทำบุญให้กับน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วย
ส่วนสุนัขพันธ์ชิสุเพศเมียอายุสี่ปีนะครับ
ซึ่งเป็นสุนัขที่น้องอุ๋งอิ๋งรักมาก

เลี้ยงเป็นอย่างดีเลยให้สมกับที่อุ๋งอิ๋งรัก

คุณผู้ชมครับในงานยังมีนางสาววรรณลี ปัญญา สัยสวัสดีค่ะสวัสดีค่

เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านครับนะฮะมาร่วมงานด้วย

ว่าได้มาตามที่จิตสัมผัสถึงน้องอุ๋งอิ๋งและน้องจูนที่เสียชีวิต

แล้วก็ขอให้ไปเกิดในพบภูมิที่ดีในชาติหน้า
จากนั้นครับ เจ๊อ๋อมอบเงินทำบุญ สามหมื่น บาท
แล้วก็มอบหนังสืออ่านคลายเครียดให้กับพ่อกับแม่
ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็เล่าบอกว่า
ก่อนจะมาร่วมศพร่วมงานศพด้วยนะฮะ
ลื่นในห้องน้ำแต่คล้ายมีคนมาช่วยพยุง
เจ๊อ๋อคิดว่าไม่ใช่คนอื่นหรอกเป็นน้องอุ๋งอิ๋ง
เป็นน้องอุ๋งอิ๋ง แน่นอน นะครับซึ่งพ่อกับแม่ก็ขอบคุณเจ๊อ๋อนะฮะเอาเอาตั้งนอกก็ได้

นอกจากนี้ญาติญาติเนี่ยเจ๊อ๋อมาทั้งที
เจ๊อ๋อหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อยนะครับ
อ๋อก็หยิบให้นะฮะแล้วก็อวยพรด้วยว่า
ให้ถูกสิบสองล้านแต่ก็ยังไม่วายบอกว่า

ค่ะ คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
แต่เราไม่ได้อยากให้เกิดวีรบิรุษแบบเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
คนด้วยกันที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็สกัดจับคนร้ายนะคะ
คนแรกก็คือคุณธนัทพงศ์ชัยประสบวงหรือว่าเสียน้อยอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีเขียวขี่เวสป้า
เป็นคนแรกแรกเลยนะคะที่เห็นเหตุการณ์
เสียน้อยเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นวันพ่อ
เขาตั้งใจจะไปตัดผมเนื่องจากลูกจะกลับมาไหว้พ่อ

ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปหาอะไรกิน
ก็พอดีเห็นความผิดปกติบริเวณสี่แยก
สังเกตอยู่ห่างกระทั่งเห็นนายแจ๊คคนร้ายเนี่ย
ถือมีดไล่แทงผู้บริสุทธิ์ตามเส้นทาง
ตั้งสติแล้วขี่รถไล่ตาม
โอ้โหคุณใจกล้ามากนะฮะเสียน้อยนะนะฮะ
พร้อมกับบีบแตรตะโกนบอกให้คนอื่นเนี่ย
รู้ตัวเพื่อระวังตัวเพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นอีก
เสียน้อยบอกอีกว่าหลังเกิดเหตุนะฮะ
นอนไม่หลับไปสองคืนนะคะเพราะว่าสลดใจ
เมื่อเช้าเนี่ยของเมื่อวานก็มีการไปทำบุญ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องจูนแล้วก็น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
ฮีโร่คนที่สองค่ะคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะ
ชื่อว่าคุณชะยะพลวาธบัณฑิตกุลอายุยี่สิบสองปีค่ะ
เป็นพนักงานเคอรี่สาขายูดีทาวน์เขตเทศบาลนครอุดรธานี
คุณชัยพลเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขี่มอเตอร์ไซค์
บรรทุกกล่องพัสดุไปส่งให้กับลูกค้าเห็นเสียน้อย
ขี่รถไล่ตามคนร้ายมาพร้อมกับบีบแตร่
แล้วก็ตะโกนบอกว่าช่วยจับฆาตกรมันฆ่ามาหลายคนแล้ว
เขาก็เลยขี่รถไล่ตามไปนะไปสกัดคนร้าย
ด้วยการถีบแฮนด์รถพร้อมกันนี้ค่ะยอมรับบอกว่า
เนี่ยจังหวะที่มีการถีบแฮนด์รถนะแฮนด์รถนะ
คุณชัยพลบอกว่ามารู้ทีหลังว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุแทงคนตายแล้วหนีมาอู้ตอนนั้นเนี่ยมือไม้สั่นเลยนะคะ
แล้วเขาก็เลยตัดสินใจโทรหาผู้จัดการบอกว่า
ซึ่งก็ต้องตั้งสติรวบรวมสติประมาณหนึ่งชั่วโมง
หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วก็รีบไปส่งของต่อนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
มีคนเห็นคุณงามความดีที่คุณชัยพลได้ทำไว้นะคะ
ก็เลยส่งเค้กมาให้หน้าเค้กเขียนว่าแด่ฮีโร่
เขาก็เลยนำเค้กนี้ไปทานกับเพื่อนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเค้กนี้แหละค่ะ
ถ้าฟันขาอย่างนี้ ผมก็รักษาหายอย่างนี้

ผมคิดว่าจะหยุดมันให้ได้
ก็คือยังไงผมจะถีบมันให้ได้ครับ

ก็คือของก็เต็มกระเป๋าอะครับ
ผมกำลังส่งของอยู่มันก็หนัก
แต่ว่ารถผมก็ไปถึงมันแล้ว

โอ้ นะ ครับ อืม จะมีรายต่อไป อย่างเงี้ยผมก็นะ
สกัดคนร้ายเพื่อไม่ให้คนร้ายไปทำร้ายทำลายชีวิตคนอื่น

ชื่อว่าคุณประสิทธิ์น้อย จุลาอายุสามสิบปีหรือว่าแจ็คนะคะ ถ้าฟันขาอย่างนี้ ขาหัก

หนุ่มขับแกรปคนนี้เล่าบอกว่า
หลังจากไปส่งอาหารให้กับลูกค้าขากลับ
เห็นน้องเคอรี่เมื่อสักครู่คุณชัยพลนะคะเสื้อส้มนะคะ
ถีบรถคนร้ายล้มลงแล้วพี่พลเมืองดีก็คือเสียน้อยบอกว่า
อย่าเข้าใกล้มันเพราะมันมีอาวุธที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
นายแจ็คคนร้ายเนี่ยหนีไปเขาก็เลยไล่เอาไม้ไปตี
เขาบอกว่าเขาไปถึงคนเป็นคนสุดท้าย
เห็นคนร้ายกระโดดคว้าน้องผู้หญิงผู้บาดเจ็บ
เขาก็เลยเอาไม้เนี่ยไปไล่ตีนะคะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรกันมาครับ
ก็ เห็นมันถือมีดอยู่ก็เลยลองลองดู ลองเข้าไปดูอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็คือพี่น้อยแกบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้มัน
มันมีอาวุธมันเป็นฆาตกรอย่างนี้ครับ
แกก็เลยบอกว่าหาอะไรยาวไล่ตีมันดีกว่าอย่างนี้ครับ

ก็พอดีพี่น้อยจะไปเห็นผู้ว่าอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างครับ

แล้วก็มันพอดีจังหวะมันพอดีมันไปคว้า
กระโดดคว้าน้องผู้หญิงอีกคนนึงครับ
ที่เป็นรายสุดท้ายนะครับที่บาดเจ็บนะครับ
ก็เลยไล่วิ่งไล่ตีมันก็ต้อน
พอมันไล่ตีมันเสร็จก็ไล่ต้อนมันมาเรื่อยๆครับ
ก็มาเจอน้อง อาสามูลนิธิครับมาพอดี

ก็รู้สึกดีนะครับที่อย่างน้อยเราก็หยุดมันได้ตรงนี้
ดีให้กว่าให้มันไปหาคนอื่นอีกนะครับ

นี่ฮีโร่ที่ไปช่วยระงับเหตุการณ์
ส่วนอีกคนนึงนะคะก็เป็นฮีโร่เหมือนกัน

พลเมืองดีพยายามสกัดจับคนร้ายแล้วก็กล้องวงจรปิดของที่ร้านเนี่ย
มีการมอบเงินเป็นค่าตอบแทนเป็นขวัญและกำลังใจ
ให้กับพลเมืองดีทั้งสามรายคนละห้าพันบาทโอ้
โดยบอกว่าหากไม่มีพลเมืองดีเหล่านี้ก็ไม่รู้นะว่า
นะคะว่าคนร้ายจะไปทำร้ายใครอีกอาจจะมีผู้บริสุทธิ์อีกหลายคน
ต้องสูญเสียชีวิตช่วงเกิดเหตุพนักงานร้านส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วย
หากคนร้ายบุกเข้ามาในร้านก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะอยากให้สังคมไทยเป็นแบบนี้แหละ
พอเห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกัน นะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ